เหตุครั้งนี้ทำให้มีคนเสียชีวิต

ส่วนผู้หญิงถูกไฟคลอกฮะ

นี่เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงนะครับ เห็นเพลิงลุกโหมกระหน่ำแบบนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง และเป็นที่น่าสลดนะครับ เพราะว่าไม่สามารถช่วยเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงออกมาได้ก็คือนายอาทิตย์อ่อนจริงอายุสี่สิบสองปี
ร่างไหม้เกรียมเสียชีวิตอยู่บนบ้าน
ส่วนบ้านถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง
รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ใต้ถุนบ้านอีกหลายคันถูกไฟไหม้ไปด้วยนะครับ
ด้านของเจ้าของบ้านก็คือนายสมเจตอ่อนจริง
เล่าให้ฟังว่าที่บ้านอยู่ด้วยกันสามคน
ช่วงตีสองเกิดเพลิงลุกไหม้จากใต้ถุนบ้าน
ลามขึ้นมาบนบ้านอย่างรวดเร็ว
เขาหนีตายกระโดดหนีไฟลงมาจากข้างบนบ้านนะ
ไม่สามารถช่วยนายอาทิตย์ซึ่งเป็นลูกชายออกมาได้
คือลูกชายเป็นผู้ป่วยติดเตียงถูกไฟไหม้จนเสียชีวิต
ซึ่งตอนนั้นไฟไหม้แรงมากผู้เป็นพ่อบอกโอ้โห
ไม่รู้จะอุ้มลูกออกมาได้ยังไง
ไม่รู้จะช่วยลูกออกมาได้ยังไงนะครับ

เราก็อยากพยายามช่วยลูกชายแต่เราก็ช่วยไม่ได้นะครับ

แต่ก็บาดเจ็บถูกไฟคลอกตามตัวและแขนขานะครับ
ก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตแหละฮะ
คือคาดว่าภรรยาพยายามเข้าไปช่วยสามี
ก็คือนายอาทิตย์ก็เลยถูกไฟคลอกบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

ส่วนเพื่อนบ้านซึ่งเป็นเจ้าของคลิปเมื่อสักครู่นี้

เล่าให้ฟังบอกว่าได้ยินเสียงดังผิดปกติ
ขึ้นมากลางดึกพบว่าไฟไหม้บ้านของเพื่อนบ้านอยู่นะครับ
เห็นนางสาวเมคนที่บาดเจ็บ
ถูกไฟคลอกวิ่งออกมาจากกองเพลิงคุณ
คาดว่าเธอเข้าไปช่วยสามีซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงภายในบ้าน
แต่ไม่สามารถช่วยออกมาได้
ทีนี้เพื่อนบ้านรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
และแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับให้มาระงับเหตุนะครับ
และทีนี้คุณบ้านเธอนะมีแมวหาย
ว่าแมวมันตื่นตกใจตอนที่ไฟไหม้และหนีหายไปก็กลัวนะ
กลัวว่ามันจะวิ่งเข้าไปที่กองเพลิงหรือเปล่า
แต่สุดท้ายพอตอนเช้าเจอครบทุกตัวแล้ว
เบื้องต้นอบตบางพลับเตรียมเข้าให้การช่วยเหลือบ้านหลังนี้
โดยตั้งเต็นต์ให้พักอาศัยชั่วคราวประสานงานหน่วยงาน
เข้ามาช่วยเหลือตามระเบียบราชการ
ขณะที่ตำรวจก็ต้องเร่งรวบรวมหาพยาหลักฐาน
เข้าตรวจพื้นที่เพื่อหาสาเหตุเพลิงไหม้บ้านที่แท้จริง
เพราะว่ามีคนตายนะฮะแล้วก็มีคนเจ็บนะครับ